พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตราดค่ะ
ปรากฏว่าท้องเรือมันแตก

แล้วก็ในเรือมีนักท่องเที่ยว
มีคนขับเรือเจ็ดชีวิตนะคะ
ลอยคออยู่กลางทะเลสองชั่วโมง
แต่มีคนไปช่วยมาไว้ทันค่ะ
นี่นะคะช่วยกันนำตัวคนเจ็บขึ้นมาปฐมพยาบาลค่ะ
ชื่อเรือชอประสบโชค
เรือคือท้องเรือมันแตกอะค่ะ

ห่างจากชายฝั่งสะพานแหลมงอบไปประมาณสองกิโลเมตร

ถึงจะช่วยเหลือเอาไว้ได้ทั้งหมดจนสำเร็จ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมงอบ
คนที่แจ้งเหตุชื่อว่าคุณนาวินนะคะ

จากนายจิรศักดิ์อายุสี่สิบสามหนึ่งในผู้ประสบภัย

เรือนี้ออกจากฝั่งบ้านแหลมงอบประมาณบ่ายสองโมง

หนึ่ง เนี่ยตอนที่ยังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ

เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือเขาก็ถ่ายเอาไว้
แล้วบนเรือที่มีผู้หญิงอยู่คนเดียวเนี่ยนะ

เขาไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติที่เกาะลิ่ม

นายปริญญาอายุหกสิบหกหนึ่งในผู้ประสบเหตุ

ช่วงเกิดเหตุคือเรือกระแทกกับคลื่น

ลอยคอกันอยู่สองชั่วโมงกว่า
และอย่างที่บอกว่ามีคนแก่อายุแปดสิบค่ะ

แต่โชคดีที่ว่าใส่ชูชีพกันทุกคน
นะคะเนี่ยโชคดีดีแล้วเพื่อความปลอดภัย
ใส่ชูชีพกันแต่โอ้โหดูสิคะ

มีเรือประมงของชาวบ้านมาเจอแล้วก็มาช่วยค่ะ
คุณปริญญาบอกว่าพูดตรงเลยว่าผมเข็ดไปจนตาย

เหรอฮะ เราใส่ อ๋อ สองชั่วโมงกว่า ดีว่ามีชูชีพ

แปดสิบ ผมนวดเสร็จแล้วมีประคองกันมาสี่คนให้ลอยอยู่

ตอนนั้นเห็นเห็นรถเรือมาช่วยนี่คิดยังไงอยู่ตอนนั้น
โทรเรียกเรือเป็นชั่วโมง กว่าจะเข้ากว่าจะเอามา

เข็ดจะตาย มาเจอแบบนี้ ไม่เคยเจอ เนี่ยค่ะ
เข็ดจนตายไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
นายมานพเหลืองอ่อนผู้มนุยการสำนักงานเจ้าท่า

หลังจากได้รับแจ้งก็ประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

นำขึ้นฝั่งแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล

ส่วนอีกหกท่านก็พาไปโรงพยาบาลเหมือนกัน

ด้วยว่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานหรือเปล่า

ต้องเพียงพอกับจำนวนคนที่อยู่บนเรือ

ก็ต้องเรียกคนขับเรือมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ

กระแทกกับคลื่นแล้วท้องเรือแตก

แต่เวลาสปีดโบ๊ทกระแทกกับคลื่นไปเนี่ยโอ้โห